คราวนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นระหว่างน้องอาร์มชุติมากับทางค่าย

คือเรียกว่าเคลียร์กันวันนี้มันก็ไม่จบง่ายไปแล้วอะคุณ

อัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
เขาได้มีการไลฟ์สดอย่างดุเดือดเลย
พูดประมาณว่าไม่มีทางยอมง่ายเลยนะ
จะเอาผิดทั้งทางยักยอกและตรวจสอบภาษีเลย
ก็คือเป็นคำตัดสินของศาลคดีหนึ่งที่จำเลย
จำเลยก็คือนายประจักรชัยหรือเปล่าไม่รู้
เขาใช้คำว่าที่จำเลยเป็นนายทุนคนนึง
ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างให้กับผู้ที่
ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องผู้สาวขา
ใช่แล้วแต่เขาก็บอกว่าเป็นจำเลยเนี่ยเป็นในทุนคนนึงนะ
ประมาณนี้เหมือนพูดกล่าวอ้างขึ้นมาว่าน่าจะหมายถึงนายห้างประจักรชัย
หรือเปล่าเพราะว่าค้างเขาอยู่
อีกแปดแสนทวงเท่าไหร่ก็ไม่จ่ายจนผู้กำกับหนัง
และก็ชนะในที่สุดค่ะ สันดานของนายทุน ที่จ้าง
มาแล้วชักดาบไม่จ่าย ทวงถามก็ไม่จ่าย
ฟ้องศาลแล้ว ศาลตัดสินให้ชดใช้
จนกระทั่งคดีถึงที่สุด ผมจะไม่ให้มีที่ยืนในสังคมคนนี้
เพราะเอาเปรียบเด็กเอาเปรียบมนุษย์ นะ ทำกับคนอื่นมาเยอะแล้ว
ด้านของนายประจักรชัยก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ของเราวันนี้บอกว่ายังมั่นใจในความถูกต้องของตัวเองนะคะ
แล้วก็ขอยึดกฎหมายเข้าสู้ด้วยส่วนคู่กรณีเนี่ย
เขาจะงัดคดีเรื่องสร้างหนังผู้สาวขาล่อมาแฉยังไง
ตัวเองไม่หวั่นนะแล้วก็เตรียมต่อสู้ทุกคดีด้วยค่ะ
คดีอาญาด้วยครับเป็นคดีเรียกร้องค่าเสียหายเฉยครับผมก็ต้องฟ้องกลับผมก็ต้องแย้งผมก็ต้องอุทธรณ์ครับเพราะ
สิ่งที่ผมทำนะผมทำถูกต้อง
คือตอนนี้กรณีนี้มันบานปลายแล้ว
จากปัญหาสองคนกลายเป็นสามคน
เพราะว่าทางคุณอัจฉริยะเองก็ออกมาแฉ
พอแฉเสร็จเนี่ยทางคุณประจักรชัยเองก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตามกันต่อยาว
บทสรุปแล้วจะลงเอยยังไงเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันแน่นอน
ส่วนน้องอาร์มกับนายห้างประจักรชัย
อันนี้ดิฉันคิดว่าน่าจะมีการเจรจากลายเกลี่ยกันได้แหละ
คือเขาบอกว่าตอนนี้กำลังนัดที่จะมาพูดคุย
เพื่อที่จะเจรจากลายเกลี่ยระหว่างน้องอาร์มชุติมากับในห้างประจักรชัยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรอย่างที่คุณบอกนะคะ